อันนี้หน่อยน่าสงสารคุณตาจริง อายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนะครับขายลอตเตอรี่อยู่ที่เพชรชบูรณ์ผู้ชายคนนึงเนี่ยมาชกมากระทืบมาเตะมาต่อยอืม ค่ะ
แล้วเอากระเป๋าเงินกับแผงขายลอตเตอรี่ที่มีสลากอยู่ห้าร้อยใบหนีไปลอยนวลเลยนะฮะ
นี่ฮะ เสียงคุณตาตะโกนร้องขอให้ช่วยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือยังไงก็สู้ไม่ได้ครับพฤติกรรมของคนร้ายคนนี้เนี่ยโหดมากโฉดมากต่อยเตะกระชากนะจนคุณตาเนี่ยลงไปนอนกองกับพื้น
นี่เห็นไหมในมือนั่นเอาแผงลอตเตอรี่ไปแล้ว โอ้โหทำไมเป็นคนแบบนี้อะ
แล้วเอากระเป๋าเงินที่มีเงินสดไปด้วย
ก่อนจะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป

เนี่ย แล้วดูตาแกก็เจ็บนะแต่ก็ต้องพยายามวิ่งตามนั่นอุปกรณ์ทำมาหากินแกอะ เห็นไหม

เหมือนสองคนนะเหมือนสองเลยนะ สองคนค่ะมาสองคน
แต่คนที่ไปทำร้ายตาเนี่ยคือคนเสื้อขาว

นี่ อีกเส้นทางหนึ่งที่ขี่หลบหนีไป
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
เป็นรูปภาพแผงขายลอตเตอรี่แล้วก็ภาพที่คุณตาถูกทำร้ายเนี่ยฮะ
พร้อมกับบอกว่าแจ้งข่าว ลุงคนขายลอตเตอรี่โดนปล้นแถวเขาสูง
แกโดนตีที่หน้าใครเห็นพบเห็นเบาะแสเนี่ยช่วยแจ้งหน่อย
โจรได้ลอตเตอรี่กับกระเป๋าเงินไปสงสารแกมาก
ตเตอรี่เพิ่งจะเริ่มออกขายยังเต็มแผงอยู่เลย

คุณตามานพพันนามอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนี่คุณตา
โอ้โหดู นี่ตายังบวมอยู่เลยนะ
บวมตาตานี่คือช้ำเลยค่ะหน้าผากด้วยนั่นน่ะ

คุณตามานพบอกว่าเมื่อวานนี้
ขี่จักรยานยนต์ไปขายลอตเตอรี่ที่หมู่บ้านเขาสูง
ตำบลยางสาวอำเภอวิเชียนบุรีนะในเพชรชบูรณ์นี่แหละ
ตอนนั้นกำลังแวะซื้อเครื่องดื่มที่ร้านค้าผู้ชายสองคนเนี่ยเดินเข้ามา
ก็ดูหน้าตาดีนะ คิดว่าเออสงสัยเขาจะมาซื้อลอตเตอรี่มั้ง
คุณตาบอกตายังถามเลยบอกรับโชคไหมครับ
จากนั้นสองคนนี้เนี่ยนะไปซื้อเหล้านั่งกินอยู่หน้าร้าน
แล้วชวนตาบอกให้มากินเหล้าด้วยกัน ตาก็ปฏิเสธไป
แล้วตาก็ขี่จักรยานยนต์ออกมาจากร้านตรงนั้นเพื่อจะไปขายลอตเตอรี่
เพราะที่นั่นแค่แวะซื้อน้ำค่ะปรากฏว่าไอ้สองคนนี้มันขี่จักรยานยนต์ตามหลังตามาฮะ
แล้วตะโกนเรียกตานะค่ะเนี่ยตาบอกตะโกนเรียกบอกจอดจอดจอดจะซื้อลอตเตอรี่
ตาก็จอดเลยฮะจอดทันทีก็ลูกค้าจะซื้อ
แล้วคนเสื้อขาวเนี่ยลงจากรถเดินพุ่งมาหาตา จากที่จะซื้อลอตเตอรี่นะพูดว่ายังไงรู้ไหม
พูดว่าไงคะ บอกมึงโกงเงินแม่กู
ฮะ นี่พูดอย่างนี้เลย ตาก็บอกอะไรฮะเข้าเข้าใจผิดหรือเปล่า

เข้าเบ้าตาก็ชกต่ออีก มีเตะมีกระทืบ เหยียบอีก
โอ้ตายแล้ว บอกไปโกงเงินแม่มัน

วันนี้ต้องพาแม่มาเลยนะแม่อยู่ไหนพาแม่มาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
เพราะว่าพอเนี่ยทำร้ายตาจนแบบตากองกับพื้น
แล้วเนี่ยแล้วนี่หิ้วของเข้าไปหน้าตาเฉยเลย
ใช่เอาแผงขายลอตเตอรี่ไปเอากระเป๋าเงินไป
ในกระเป๋าเงินมีเงินสดประมาณเจ็ดพันกว่าบาทนะฮะ

โอ้โหนี่โอ้โหทุนทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ตอนเขาเข้ามานี่เขาพูดกับลุงว่ายังไง

พอเขาจอดมันก็
ถามเลยมึงโกงเงินแม่กูมาพ่อกูมา
อืม แล้วลุงว่าไง สามสี่หมื่นโอ้ยเข้าใจผิด

ถ้าจะปรับปรับความเข้าใจกันมันก็ตีเลยทีนี้

โอ้โห ตาแกยังพูดอยู่เลยนะว่า
สงสัยเขาคงเข้าใจตาผิดละมั้ง
แต่ มันเข้าใจผิดไม่เข้าใจผิดหรือว่า

แล้วอายุเนี่ยโอ้โหดูคุณตาเจ็ดสิบสองแล้ว

คืออายุตาเป็นพ่อคนก่อเหตุได้แล้วอะค่ะ
ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะมาก

บางคนบอกถ้าจับได้ให้ไปพาคุณแม่เขามาด้วยนะ

พามาคุยซิตกลงยังไงโกงเงินตรงไหนอะไรยังไง

เผื่อจะมีแบบใครเห็นใครได้ยินแบบ
จะได้คิดว่าเป็นเรื่องทะเลาะกันอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ความจริงตั้งใจมาเนี่ยมาจี้ชิงทรัพย์เขาเนี่ยฮะ

คุณตาบอกว่ามารู้ภายหลังเนี่ย

เพราะคุณตาไปแจ้งความที่สพวิเชียนบุรี
เดี๋ยวจะรีบติดตามตัวมาดำเนินคดี
โอ้โหโหดจริงโฉดจริง
อยากจะใช้คำพูดที่แรงกว่านี้เหลือเกิน